จะพาคุณผู้ชมไปเริ่มต้นดูเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพกันหน่อย
เวลาที่เราเจ็บป่วยนอกจากค่ารักษาที่เราต้องจ่ายแล้ว

ต่างที่ต้องใช้ในการดูแลช่วยเหลือผู้ป่วย
ทีนี้ฟังดีนะคะใครที่เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่

เพราะว่านักวิจัยของมหาวิทยาลัยสงขลานคริน
เขาก็ใช้เวลาคิดค้นวิจัยนานกว่า ห้า ปีนะคะ
ประดิษฐ์ถุงทวารเทียมได้สำเร็จ
แล้ววัสดุที่เอามาผลิตเนี่ยนะคะคุณทำมาจากยางพาราของบ้านเรานี่แหละ
คุณภาพมาตรฐานเทียบเท่ากับต่างประเทศเลยนะคะ
โดยคณะนักวิจัยของมหาวิทยาลัยสงขานครินทร์
นำโดยนายแพทย์วรวิทย์วานิสสุวรรณ
อาจารย์ประจำภาควิชาศัลยศาสตร์
แพทยศาสตร์พร้อมด้วยตัวแทนภาคเอกชน
ก็ได้ร่วมกันแถลงผลสำเร็จในการคิดค้นนวัตกรรมทางการแพทย์ค่ะ

เป็นชุดอุปกรณ์รองรับสิ่งขับถ่ายจากทวารเทียม
ที่เรียกกันว่าถุงทวันเทียมนั่นเองนะคะ
ซึ่งทีมวิจัยก็ใช้เวลาในการประดิษฐ์คิดค้น

และได้รับรางวัลในระดับนานาชาติด้วยนะคะ
โดยคุณหมอวรวิทย์ก็บอกค่ะบอกว่าถุงทวารเทียม
ผลิตมาจากยางพาราในบ้านเรานี่แหละ
มีคุณภาพเทียบเท่ากับต่างประเทศเลยนะคะ
ตอนนี้เขาเริ่มนำมาใช้จริงในโรงพยาบาลแล้วนะคะ
จะช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่
ที่ไม่สามารถที่จะขับถ่ายได้ทางทวันหนักตามปกติ

เพราะว่าก่อนหน้านี้ในบ้านเรายังไม่มีไงคุณ
ก็ต้องสั่งนำเข้าเอามาจากต่างประเทศ
แล้วราคามันสูงมันแพง
แถมยังไม่สะดวกกับการใช้งานด้วยนะคะ
ฟังเสียงคุณหมอวรวิทย์หน่อยค่ะ
แล้วก็ที่ผ่านมาวัสดุมีราคาแพง
ราคาแพงแล้วเราก็ต้องนำเข้ากลับไปดู
ไปมาโรงพยาบาลบางที่ไม่สามารถแจกจ่ายได้

แล้วก็บางทีมีทั้งแป้นทั้งถุงประกอบร่างกัน

นะครับตอนนี้ก็มองว่าบริบทบ้านเราคือยางพารา
ยางพาราราคาต่ำอยากจะมองเห็นภาพการรักษาเศรษฐกิจและสังคมมาด้วยกัน
ก็เลยคิดที่ว่าจะต้องทำอุปกรณ์ตัวนี้จากยางพารา
คุณหมอวรวิทย์ก็บอกอีกด้วยนะคะว่าทางทีมวิจัยได้รับงบประมาณสนับสนุน
มาจากสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติในการผลิตชุดถุงทวารเทียม
ผลิตมา สี่พัน ชุดค่ะคุณผู้ชมจะมามอบให้กับโรงพยาบาล ห้า แห่งในพื้นที่ภาคใต้ ครับ
เอามีที่ไหนบ้างฟังกันหน่อยนะคะ ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ที่โรงพยาบาลตรัง
ที่โรงพยาบาลนครศรีธรรมราช ที่โรงพยาบาลสุราธานี
แล้วก็โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนั่นเอง
เมื่อวานนี้เขาก็มีการมอบชุดถุงอุปกรณ์ทวารเทียม
ให้กับตัวแทนของผู้ป่วยจากโรงพยาบาลยะลา แล้วก็โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ด้วย
นี่แหละค่ะก็เป็นฝีมือเป็นความสามารถ
แล้วก็ใช้วัสดุจากไทยของเราเนี่ยแหละ สามารถผลิตถุงทวารเทียมแบบนี้ได้ ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ป่วย

เป็นข่าวดีสำหรับคนไทยนะครับที่ว่าคนไทยสามารถคิดค้นได้แบบนี้นะครับ